สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตั้งแต่เหนือจรดใต้
คงต้องติดตามการพยากรณากาศกันอย่างหนักหน่วงหน่อยนะครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เองก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
หลายจุดหลายพื้นที่ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายนะครับ
เกิดจากปัจจัยสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนในเมืองของเรา

จัยอย่างแรกที่เราเจอกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็พบว่าเป็นปัจจัยจากหย่อมฝนแถวบริเวณประเทศพม่า
ที่ดึงเอาฝนจากตอนบนลงมาปกครุมเมืองไทยของเรา
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ครับจะมีอีกหนึ่งปัจจัยครับ
เคลื่อนที่มาอยู่ในแถวบริเวณฝั่งตะวันออกของเวียดนามนะครับ
จากภาคเหนือลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
แน่นอนฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ
จากเรื่องฝนแล้วแน่นอนครับ
ความกดอากาศต่ำนี้เองเนี่ยนะครับมีพลังในการดูดนะครับ
จึงสามารถที่จะดูดเอากระแสลมจากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออกมากยิ่งขึ้นครับ
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์คลื่นนะครับ
ทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย
ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะเรือนักท่องเที่ยวที่เป็นเรือเล็กเนี่ยนะครับ

มาดูกันหน่อยนะครับว่าพรุ่งนี้มีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝน
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่ยังคงต้องระวังฝนตกหนักอยู่นะครับ

จังหวัดขอนแก่นเลยชัยภูมินครราชศรีมาศรีสะเกดอุบลราชธานี
ภาคกลางครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชัยนาฏนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทอง
ภาคตะวันออกครับชนบุรีฉะเชิงเซาระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จังหวัดสุราธานีชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาสนะครับ

จุดที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝั่งอันดามันครับจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนครับ
ต้องระวังฝนตกหนักทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
คลื่นลมในช่วงวันพรุ่งนี้อาจจะไม่รุนแรงมากนัก
แต่ตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปครับคาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงหลายพื้นที่ละทีเดียว
ดังนั้นวางแผนการท่องเที่ยวดีนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ